ดูเรื่องของรถแท็กซี่กันบ้างนะฮะ
รถแท็กซี่ถูกร้องเรียนอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นแท็กซี่เถื่อนหรือเปล่านะ
เพราะว่าผู้โดยสารที่รอรถแท็กซี่ที่สถานีขนส่งหมอชิดเนี่ยนะครับ

และเขาก็กำลังยืนเข้าคิวรอแถวอยู่นั้นนะครับ
ขณะนั้นเองมีผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่ได้สวมใส่ชุดเครื่องแบบของคนขับแท็กซี่ด้วย
เชิดสีฟ้ากางเกงสีน้ำเงิน
แต่คนนี้ไม่ได้สวมใส่เครื่องแบบแบบนี้นะครับ
เดินมาสอบถามผู้โดยสารหลายคน

พอรู้ว่าจะไปไหนแล้วก็รู้ว่าผู้โดยสารเนี่ย
เดินทางไปในเส้นทางเดียวกัน

ขึ้นรถผมเดี๋ยวผมพาไปส่งเอง
คิดค่าบริการคนละ สามร้อยห้าสิบ บาท

คือตอนแรกยังไม่ได้บอกเรื่องค่าโดยสารไหม
ใช่ไหมบอกว่ามาไปทางเดียวกัน

ก็เห็นว่าถ้ามันไปได้เร็วกว่า

พอเดินไปถึงรถแท็กซี่คันนั้นปรากฏว่า

แล้วมิเตอร์ล่ะคะ ไม่โกรธ

ห้าสิบบาท มิเตอร์ไม่กด ได้ด้วยเหรอ

แบบนี้มันน่ากลัวไปหรือเปล่า

เหมือนเดิมก็ได้ ยอมเสียเวลา

เพราะว่าดูสิคุณแถวยาวแบบนี้ฉันอุตส่า
คิวไปถึงกลางแถวแล้วพอเจอแกหลอก
ฉันก็ต้องกลับมาต่อคิวใหม่ เริ่มใหม่หมดเลยนะ โอ้โหเริ่มใหม่เลย
ษัทขนส่งจำกัดหรือบขศซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่จัดเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล
จัดการเรื่องคิวแท็กซี่เนื่องจากแท็กซี่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ทำให้ประชาชนยืนต่อคิวนาน
และที่สำคัญตกเป็นเหยื่อของแท็กซี่โก่งราคาเหล่านี้

ก็พบแท็กซี่ป้ายดำจอดปะปนกับแท็กซี่บริการสาธารณะ
รอรับผู้โดยสารบริเวณด้านหลังสถานีขนส่งอยู่จริง

หรือว่าช่วงที่รถบัตรของบขศนำผู้โดยสารมาส่งในสถานี

ใช่ก็จะมีผู้โดยสารรอต่อคิวใช้บริการแท็กซี่จำนวนมาก
ซึ่งจำนวนแท็กซี่ไม่เพียงพอต่อความต้องการจริง

ใช้ช่องว่างจากการที่ไม่มีเจ้าหน้าที่เนี่ย

รีดไถค่าโดยสารจากประชาชนได้อย่างง่ายดายนะครับ
ผู้โดยสารคนหนึ่งก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรา

โดยรับผู้โดยสารร่วมทางพ่วงกันไปด้วยเนี่ย

สำหรับเธอยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ดังกล่าว

น่าจะเป็นเพราะผู้รอใช้บริการแท็กซี่ในขนส่งมันมีจำนวนมาก
แล้วก็ต้องเสียค่าผ่านทางเองอีกด้วยนะครับ
เลือกที่จะเดินออกมาด้านนอกเรียกแท็กซี่เอง
แล้วบางทีก็ไปเจอทั้งป้ายดำ
และบางทีก็ไปเจอแท็กซี่โก่งราคา
ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม

ใช่เพราะว่าถือว่าผิดเงื่อนไขแล้วเอาคนอื่นร่วมไปด้วย
มันก็ต้องพาเราอ้อมไปไหนต่อไหนแล้วไม่เป็นส่วนตัว

ถ้านั่งรวมอย่างนี้เราไปนั่งรถเมย์ดีกว่าค่ะ
เหมือนว่าเขาเคยใช้แล้วเขาให้เราเสียค่า
บริการเองไอ้ค่าออกค่า
ค่าผ่านทาง ค่าผ่านทางเท่าไหร่ครับผม
จำไม่ได้แล้วเราไม่ขึ้น

แท็กซี่เพราะงั้นมันก็บอกว่าพี่

เคยเขาให้เราเสียตังค์ตรงนั้นเลย
ตรงนู้นก็จะสะดวกแต่เราเสียเงินเพิ่ม

แต่ถ้ามาตรงนี้เราก็ต้องวัดใจเอาว่า
เราจะเจอแท็กซี่แบบไหน
อีกเรื่องหนึ่งนะครับแท็กซี่อีกคันหนึ่งนะ
กองตรวจการกรมขนส่งทางบก

สามารถจับกลุ่มผู้ขับแท็กซี่หมายเลขทะเบียน
ททหารวแหวนเก้าสามสองสาม กรุงเทพมนคร
ซึ่งได้รับการว่าจ้างจากสถานีขนส่งหมอชิด

ซึ่งโชเฟอร์ได้เรียกค่าโดยสารเป็นเงิน ห้าร้อยห้าสิบ บาท
โดยที่ไม่กดมิเตอร์
ขณะเดียวกันก็ได้นำกำลังเข้าจู่โจม
ตรวจสอบแท็กซี่คันอื่นที่จอดอยู่บริเวณใต้ทางด่วน

ก็ไปพบรถแท็กซี่หมดอายุการใช้งานจำนวน๓ราย

มาทำการสอบสวนลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เจ้าหน้าที่มีคำแนะนำเบื้องต้น
หากผู้โดยสารพบปัญหาดังกล่าว
ขอให้จดจำหมายเลขทะเบียนรถ
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งปัญหาการใช้รถ
บริการสาธารณะได้ที่สายด่วน
สายนี้ผมก็ใช้ประจำ